ถ้าคุณผู้ชมเป็นตำรวจกล้าเข้าไปจับไหม
ที่จังหวัดเชียงรายครับเป็นลูกชายอดีตนายกเทศมนตรี ค่ะ
เมายาบ้าปุ้ยก๊อฟ แล้วมีปืนอยู่ในมือแบบนี้ โอ้โห
เป็นคุณผู้ชมกล้าเข้าไปจับเขาไหมฮะ
มามานี่มานี่ เอาเอาวางอาวุธไปทุกคนวางอาวุธมาเลย
กว่าจะจับได้เล่นเอาใจหายใจคว่ำเลยนะฮะ
ตำรวจสพแม่จันทร์ครับที่จังหวัดเชียงราย

ล้อมจับกลุ่มนายชัยวัดยางยืนหรือว่าจุ้ย

เป็นลูกชายของอดีตนายกเทศมนตรีจันจ้านะฮะ
ขณะขับรถไถเนี่ยอยู่ในแปลงนาติดถนนสาธารณะของหมู่บ้านต้นยางหมู่ เจ็ด
นะครับที่ตำบลจันจ้านะครับอำเภอแม่จันทร์
เมื่อนายชัยวัดเห็นตำรวจก็พยายามจะขับรถไถหนี
เพราะว่ากลัวชัยวัดจะยิง ก็เลยต้องเจรจาอยู่นานจนชัยวัฒน์เนี่ยนะฮะยอมลงจากรถไถนะครับ
ตำรวจก็รีบเข้าไปชาร์จไปล็อกตัวไว้เลย
ตรวจค้นในตัวพบปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรครับหนึ่งกระบอกนะครับ
มีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนสิบสองนัดเสียบเอาไว้ที่เอวด้านหลัง
แล้วก็มีซองปืนเนี่ยเสียบไว้ที่เอวหนึ่งซองยาบ้าสองเม็ด
ซื้อมาสิบเมตรแล้วเอามาเสพนะครับ
จากนั้นเนี่ยเขาก็ไปขับรถไถนะฮะแล้วก็ระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายอยู่ดีก็นึกขึ้นมาแบบนั้นแหละมันหลอนนะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าตั้งห้านัด
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวนที่สพแม่จันทร์นะครับ
พอตรวจปัสสาวะแน่นอนล่ะครับม่วงเชียว
จึงส่งตัวดำเนินคดีข้อหา
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาปืนติดตัวไปในหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร
และแน่นอนครับคดียาเสพติดก็โดนไปเต็มครับ